มาดูเรื่องนี้เห็นของเถื่อน

บุรีอะไรพวกนี้ เออพวกนี้
คราวนี้มาเป็นวัวเถื่อนก็มีนะ
วัวเถื่อน เขาบอกมาเป็นวัวเถื่อน

ใช่ สามร้อยกว่าตัว

วัวเถื่อนนะคะไม่มีใบอนุญาตในการขนย้าย

คุณผู้ชมคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับมาได้

บรรทุกวัวเถื่อนถึงสามร้อยสิบเจ็ดตัว

เจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์ของประจวบคิริขันธ์ค่ะ

ซึ่งเขาขับรถบรรทุกพ่วงมาสามคัน
ผ่านมาตรงถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้

จะเอาไปไหนจะขายที่มาเลเซีย

ในการเคลื่อนย้ายสัตว์ในราชอาณาจักร
มาแสดงด้วยแน่นอนอะจะอย่างนี้

ทีนี้สอบถามกลุ่มคนเลี้ยงวัว

ดูเลยว่าวัวตรงนี้ลักษณะแบบนี้

อายุเขาบอกไว้ว่าประมาณสักสิบหกเดือน

ทีนี้เขาบอกว่าวัวของพม่า
เวลาส่งขายเขาจะต้อง

ไปให้มันกินอาหารดูแลมันอย่างดี

เขาก็จะเอาเข้าโรงเชือดแล้ว

กำไรดีตอนนั้นแต่ถามว่า

เอาวัวเถื่อนจากพม่ามาลักลอบกันแบบนี้
เพราะมันถูกคุณถูกแล้วที่สำคัญคือเขา
งกว่าก็เลยลักลอบขนย้ายกันแบบนี้ ครับ
ในผู้ต้องหาที่ขับรถบรรทุกพ่วงแล้วเอาวัวเถื่อนมานะคะ
ชื่อนายมงคลนะคะบอกแบบนี้ว่าเขาถูกจ้างให้ไปขนย้ายวัวจากไหน
จากต้นทางที่อำเภอปรานบุรีนะจะเอาไปพักไว้ที่ทัพสแก่ก่อน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหานะคะ
ย้ายสัตว์เข้าออกผ่านหรือภายในเขตเฝ้าระวังโรค

และยังมีเรื่องของการฝ่าฝืนประกาศจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะ
ตอนนี้ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นการประกาศเป็นเขตพื้นที่เฝ้าระวังโรค
โทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท สามร้อยกว่าตัว
พวกนี้มันอันตรายตรงที่ถ้ามันมีโรคมาด้วยนะครับ ใช่

ทั้งระบาดในวัวด้วยกันเองหรือว่าถ้าเอามาทำเป็นเนื้อขายแล้วเนี่ย
คราวนี้คนนี่แหละ จะแย่ ใช่